มาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างบรรยากาศเมื่อวานนี้
ปฏิบัติการปราบร่างทรง
ใช่ เมื่อวานนี้นายอัจฉริยะแล้วก็มีคุณธนัท

รวมถึงยังมีคุณบีฟักโกสจากเพจสมาคมต่อต้านสิ่งงมงาย
ก็เดินทางไปเพื่อที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษ
ก็คือนางสาวแสงสุริยเทพนั่นเองนะคะ
โดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
นายธนัทชัยวชิรศักดิ์แฟนพันธ์แท้จตุคาม
แล้วก็คุณบีฟักโกสค่ะจากแอดมินเพจสมาคมต่อต้านสิ่งงมงาย
ก็ได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษนางสาวแสงสุริยเทพพระมหาสุริยา
คือมีคลิปออกมาไลฟ์เหมือนกับเป็นการแอบอ้าง

ก็ต้องการให้พิจารณาความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ สิบสี่ วงเล็บ หนึ่ง
และตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไป แจ้งความเอาผิดที่กองบังคับการปราบปรามนะคะ
โดยนายอัจฉริยะเนี่ยก็บอกบอกว่าที่มาแจ้งความครั้งนี้
แล้วการกระทำที่บอกว่าโอ้ยมีการอดีตบุรพกษัตริย์มาทรงเนี่ย
เป็นพฤติกรรมที่กระทบกับความรู้สึกของคนไทย
การกระทำแบบนี้มันเข้าข่ายความผิดชัดเจน
โดยเขาก็ได้นำหลักฐานทั้งวีดีโอรวมถึงหลักฐานอื่นๆ

เพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดีแล้วบอกว่าถ้าเกิดปล่อยไว้
จะมีความเสียหายต่อสังคมนะคะ
พฤติกรรมของเขาเนี่ยได้มีการออกเฟซบุ๊คไลค์นะครับ
แล้วก็แอบอ้างว่าตัวเองเป็น ร่างทรงของสมเด็จพระเจ้าตากศิลป
และสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและราชการที่ห้า
ทำการเผยแพร่กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จทั้งสิ้น
ส่วนนายธนัทแฟนพันธ์แท้จตุคามเนี่ยนะคะ

เพราะว่าสถาบันหลักของประเทศคือสถาบันพระมหากษัตริย์

แต่ว่ามีบุคคลที่มาทำลายมาแอบอ้างมาแต่งกายเรียนแบบ
รวมถึงได้รวบรวมข้อมูลหลักฐานการกระทำผิดต่าง
ของคนที่อ้างว่าเป็นร่างทรง
คือนายธนัทบอกนะพฤติกรรมของกลุ่มคนแบบนี้กลุ่มร่างทรง
คือจะอ้างตัวว่าตัวเองเป็นร่างทรงแล้วก็หลอกเอาทรัพย์สินจากคนที่หลงเชื่อ
รวมถึงมีการอ้างด้วยบอกว่าเป็นการทำบุญสะดอกเคราะห์

นอกจากนั้นค่ะคุณบีฟักโกสแอดมินเพจดัง
ก็บอกว่าตอนนี้มีผู้เสียหายมาแจ้งข้อมูลจำนวนหนึ่งแล้ว
ส่วนใหญ่จะถูกหลอกเหมือนกับหลอกให้รักษาโรค
หลังจากอ้างว่าโรคที่เป็นมันรักษาทางการแพทย์ไม่ได้หรอก
ถ้าเกิดอยากหายก็ต้องมีการแบบจ่ายเงินกับทางร่างทรง
แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าอยากให้ผู้เสียหายที่ถูกหลอก
เข้ามาแจ้งความ แล้วตอนนี้ยังมีผู้เสียหายอีกหลายคนเหมือนกันนะคะ
ที่อายอายไม่กล้าไปแจ้งความเพราะว่ากลัวคือ
คนจะรู้ไงว่าเราถูกหลอก ซึ่งทางคุณบีฟักโกสเนี่ยก็ยืนยันว่า
หลักฐานข้อมูลต่างๆที่ทางเพจมีเนี่ยข้อมูลทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย
เป็นข้อมูลจริงเพราะว่ามีหลักฐานอยู่ด้วย
ซึ่งทางด้านนายธนัทแล้วก็คุณบีฟักโกสก็ได้ยื่นหนังสือ
ต่อนายเกรียงศักดิ์บุญประสิทธิ์รองอธิบดีกรมการศาสนานะคะ
เพื่อที่จะสอบถามกรณีนี้แล้วก็อยากให้ดำเนินการตรวจสอบแก้ไข
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการหลอกลวงประชาชน
ส่วนทางด้านรองอธิบดีกรมการศาสนาก็รับเรื่องเอาไว้ค่ะ
เตรียมที่จะประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจ

อย่างเราประชาชนก็ต้องใช้วิจารณญาณ
ใช้สติใช้ความคิดลองไตรตรองดูหน่อย
ร่างทรงต่างเนี่ยการที่เขาอ้างว่าทำนู่นทำนี่ได้จะช่วยได้เนี่ย
มันเป็นจริงแบบนั้นไหมนะคะ
ส่วนทางด้านของร่างทรงเองบอกว่าโอมอโหสิกรรม
จะฟ้องจะร้องยังไงก็ช่าง
แต่ว่าเราทำความดีเราช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ

นางสาวแสงสุริยเทพพระมหาสุริยะ
ชื่อเธอนามสกุลก็เรียกยากจริงนะ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ไม่เคยคิดร้ายหรือว่าโกหก
ให้ผู้คนงมงายในองค์จตุคามรามเทพหรือว่าเทพองค์อื่น
ที่ผ่านมาเธอก็ถูกปลูกฝังให้เคารพบูชาในองค์เทพมาโดยตลอดนะครับ
ก็จะเห็นว่าร่างทรง สี่จุดศูนย์ ไม่เคยเชิญชวนให้ใครมาบริจาคเงิน
หรือว่าเรียบรายเงินเลยสักครั้ง
รับว่ารู้สึกกังวลกับการถูกนายอาชียะแจ้งความ
เพราะตัวเธอเองไม่มีความรู้เรื่องของกฎหมาย
แต่ถ้าความรู้เรื่ององค์เทพมาสู้กันได้ตรงนี้

ก็เลยต้องไปปรึกษาดรสุกิตภูลศรีเกษม

รสุกิตจะพาเธอไปพบกับตำรวจกองปราบ
ปรึกษาแนวทางการดำเนินคดี
ซึ่งหากกองปราบไม่รับเรื่อง
ก็จะไปแจ้งความไว้ที่สนพหนโยธินใกล้
เพื่อเอาผิดกับนายอัจฉริยะฐาน
ทำให้เธอนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะครับ ถ้าคนรู้จักดิฉันจริงเป็นสิบยี่สิบปีจะทราบว่าสิ่งที่เรากระทำอยู่ตอนนี้คือการบูชาการกราบสักการะนะคะ ในเรื่องของการบูชาเทพเทวาทั้งหลายนะคะเพราะในไลฟ์สดเราก็จะบอกอยู่แล้วว่าพิธีกรรมต่างๆเราต้องขออนุญาตในเรื่องของ การบวงอืม สรวงการบูชานะคะการกราบสักการะ

เพราะทุกบ้านต้องบูชากันอยู่แล้ว

ไลท์ที่หนึ่งจนถึงไลท์ที่เก้า
ว่าเราไม่ขอรับเงิน
เราไม่มีการยุ่งเกี่ยวกับเงินมาสิบห้าปี
ซึ่งองค์พ่อจตุคามรามเทวามาอยู่กับเราก็รับสั่งเช่นนั้น

ที่บอกว่ามีอดีตพระมหากษัตริย์ของไทย
บอกมีการร่างทรงอดีตพระมหากษัตริย์ของไทย
เธอให้ข้อมูลในเรื่องนี้เธอบอกว่าคนอื่นจะเข้าใจแบบนี้
ชี้แจงเลยนะว่าตัวเธอไม่ได้เข้าทรงองค์พระมหากษัตริย์
คลิปที่เห็นมันเป็นคลิปของการตัดต่อ

คือถ้าเกิดคนที่ตามเธอทางไลฟ์สดจริง
จะรู้อยู่แล้วว่าไม่ได้เข้าทรงองค์พระมหากษัตริย์นะคะ นะครับ
ส่วนร่างทรงอีกองค์หนึ่ง
ก็คือนายชัยรัฐยอดพรมหรือว่าพ่อปู่มหาหมุณีอริยดาบท
เจ้าของสำนักย่านคลองสี่จังหวัดปฐุมธานีครับ
ยืนยันว่าไม่เคยหลอกลวงประชาชนเหมือนร่างทรงอื่น
แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมาก
ส่วนกรณีที่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับบรรดาร่างทรงต่าง
กับปฏิบัติการปราบร่างทรงของนายอาชียะนั้นนะครับ

หากว่าตำรวจจะมาจับก็ไม่หนีไปไหน
พร้อมจะพิสูจน์ความจริงนะฮะ ในการรับมือเหรอก็คงจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็รอหมายศาลเนาะเขาแจ้งเข้ามาแล้วนี่ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องในฐานะประชาชนคนไทยก็ต้องรอรับหมาย
ก็ให้เขาแจ้งไปทางทนายเราก็มีนี้ แม่นบอมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไอ้สิ่งพวกนี้อย่างที่เห็นมาเป็นประเด็นร่างทรง สี่จี โดนละหนึ่งคน สองร่างทรงกรมหลวงผมดูข่าวหมดพวกนี้ก็ถูกเห็นชัดเจนนะในตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
คือมินประมาทเบื้องสูงอยู่แล้ว
แต่สิ่งพวกนี้เราในฐานะปู่มหาหมุณีก็เห็นด้วย
คือทำไปตามระบบระเบียบของสังคม
แล้วถามบอกว่าปู่มหาหมุณีเห็นด้วยไหมเห็นด้วย

เพราะว่าหนึ่งถ้าทำอย่างนี้แล้ว
สังคมเราจะสูงขึ้นเพราะอะไร
มีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบ
แล้วก็จะทำให้คนที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย
เขาก็จะได้มีกำลังใจว่า
เน่าตัวเดียวไม่ตายทั้งคล่อง
นี่แหละมันเป็นบรรทัศน์ตรงนี้ดีมาก
ก็เป็นความคิดความเห็นของร่างทรงนะครับ
นายอาชียะเขาฟ้องร่างทรงหรือฟ้ององค์เทพ
ฟ้องร่างทรงสินะร่างทรงคุณหนึ่ง
เออนะฮะก็ต้องติดตามต่อนะครับปฏิบัติการของเขาเนี่ยนะครับ